เมื่อกี้ของคุณน้ำแข็งค่ะไม่จบค่ะต่อเลย
ไม่ได้อยากเอาข่าวแบบนี้มาอวดนะคะไม่เกทับกัน
แต่ว่าเอามานำเสนอให้ไว้เพราะผู้ปกครองจะได้ดูแลบุตรหลาน

บอกว่าจะเข้าไปส่งรุ่นน้องในซอยอ้าวอยู่ดี
ทำไมไปโดนยิงขาได้ซะอย่างนั้นแล้วตัวเองเนี่ยได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ
คุณผู้ชมดูเหตุการณ์นี้หน่อยเกิดอะไรขึ้นเพราะตำรวจสนราชบุรณะเนี่ย
ลงพื้นที่ไปกับทางด้านของกู้ภัยนะคะมีคนถูกยิงค่ะ
อยู่ในซอยพุทธบูชาสามสิบหกที่เขตทุ่งครุนะคะ
ตรงบ้านหลังหนึ่งพบคนบาดเจ็บชื่อทราบชื่อต่อมาคือ
นายพันธรอายุสิบเก้าปีเป็นนักศึกษาปวสปีหนึ่ง
อยู่ช่างไฟฟ้าค่ะก็ถูกยิงเข้าที่ต้นขวาค่ะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยนำตัวส่งโรงพยาบาลเร่งด่วนเลยนะคะ
ตัวคนเจ็บเนี่ยเล่าแบบนี้ผมมาขี่มอเตอร์ไซค์มากับเพื่อนนะผมผ่านมาตรงจุดนี้ก็ผมได้ยินเสียงเหมือนคนตะโกนให้ของลับอะไรบางอย่างผมก็เลยจอดมอเตอร์ไซค์แล้วก็ลงไปดูตะโกนบอกให้เขาออกมาโอ้ยยังไม่ทันจะได้ออกมาหรอกหลังจากนั้นล่ะผมก็โดนกระสุนปืนเลยยิง
เข้าใส่ถองสองถึงสามนัดแล้วเนี่ยโดนเข้าไปที่ขาแบบนี้นะคะ
พอตอนที่ผมโดนยิงผมรีบตะโกนบอกเพื่อนเลยเฮ้ยกลับออกมา
หลังจากนั้นก็พากันไปที่บ้านของรุ่นพี่ไปทำแผลกันก่อนค่ะ
ยืนยันนะผมไม่ได้มีเรื่องกับใครค่ะแล้วไม่เคยเห็นหน้า
แล้วก็ไม่รู้ด้วยใครเป็นคนยิงก็นี่แหละปกติคือผมจะต้องไปส่งรุ่นน้อง
แล้วต้องมาผ่านตรงบริเวณอู่ซ่อมรถตรงนี้ค่ะก็เลยมาโดนยิงค่ะ
มาดิมาดิเลยพอเรียก

ยิงกี่นัด วันที่ผมจำได้

ว่าโดนขาผมก็บอกให้น้องขึ้นรถกันหมดเลยอะ แล้วเราก็ลากถอยมาเลย เราเคยมีปัญหากับเขาไหม ไม่เคยมีปัญหา ไม่เคยรู้จักเขา ครับ ไม่เคยครับ ไม่เคยครับ ไม่เคยครับ เนี่ย
ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าเราไปมีปัญหาอะไรกับคนในซอยนี้หรือเปล่า

แต่ใครตะโกนให้ของลับอะไรยังไงนะฮะ

นายวีรพัฒน์ค่ะอูนี่อายุสิบแปดเอง

พอได้ยินเสียงปืนหันกลับไปอีกที
ผมก็ไม่ทันได้เห็นนะว่าอีกฝั่งเป็นใคร
เห็นเขาวิ่งกันออกไปแล้วเข้าบ้านไป
ฝั่งของผมเองก็รีบขี่รถออกมา
อย่างที่เพื่อนคนเจ็บเล่าแหละว่าขี่ไปบ้านรุ่นพี่
แล้วก็ไปทำแผลกันก่อนจะแจ้งกู้ภัยให้มาค่ะ
โอ้นี่นะคะตำรวจบอกว่าเดี๋ยวดูหน่อย
ว่าตรงนั้นมันมีกล้องวงจรปิดหรือเปล่า
แล้วเดี๋ยวก็จะต้องเชิญกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้นี่แหละ

แล้วเดี๋ยวตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีนะคะ ครับ